ที่เราเรียกทั่วไปว่าแพ้คัดออก เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็จะมีเด็กจำนวนหนึ่งสอบได้ เด็กจำนวนหนึ่งสอบไม่ได้ เด็กที่สอบเข้าไม่ได้เนี่ยเขาก็มีความรู้สึกว่า เขาล้มเหลวแล้วใช่ไหม เขาแพ้แล้วใช่ไหม เขาไม่เก่งแล้วใช่ไหม ที่ครูบอกว่าเขาเก่งๆเนี่ยทำไมเขาสอบเข้าโรงเรียนเนี้ยไม่ได้ นะคะ มันก็มีผลกระทบกับความรู้สึกและผล

ฝึกซ้อมสถานการณ์จริง เด็กบางคนเนี่ยก็ไป ถูกกดดัน ใน สองสาม อาทิตย์สุดท้าย เอาไปเรียน เอาไปเรียน เอาไปฝึก เอาไปฝึก พ่อแม่ก็หวังว่าลูกจะทำได้
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะว่างเราเวียนมาทีนะคะสำหรับเรื่องของระบบการศึกษาในประเทศไทยฟังแล้วเบื่อไหมคะ
ฟังแล้วเบื่อค่ะคุณผู้ชมแบบอะไรอะเห็นมีปัญหาตลอดเลยทำไมเราไม่เสร็จเราไม่จบสักทีเราปฏิรูปการศึกษามากี่สิบปีแล้วจำไม่ได้ค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าลักษณะของการค่อยๆปฏิรูปกันเนี่ยนะคะ
เปลี่ยนตรงนี้นิด เปลี่ยนตรงนี้หน่อย เราเคยพูดกันขนาดที่ว่านี่ตกลงเด็กรุ่นที่เกิดขึ้นมาในช่วงหลังๆนี้ คือหนูทดลองใช่ไหมจำคำพูดนี้ได้ใช่ไหมคะ อย่างไรเขาก็พยายามทำให้มันดีขึ้นอยู่ค่ะ แล้วล่าสุดทิศทางนี่ถ้าดิฉันเป็นเด็กอนุบาลนะคะ แล้วสมมติรู้เรื่องนะคะ เฮเลยค่ะ เพราะมีความคิดว่าเอาอย่างนี้

นี้ค่ะ ท่านแรกหนึ่งในคณะกรรมการที่จะบอกได้นะคะว่าในคณะกรรมการคุยอะไรกันเรามาถึงจุดที่กล้าจะไม่สอบเข้า
ปหนึ่งเหรอคะอาจารย์อยู่ในฐานะกรรมการอิสระเพื่อการปฏิรูปการศึกษานะคะรองศาสตราจารย์แพทย์หญิงนิชราเรืองดารกานนท์
อีกหนึ่งท่านในฐานะติวเตอร์เป็นคุณพ่อด้วยอ้าวจะบอกว่าจริงแล้วควรจะดีใจใช่ไหมคะ
แต่ทำไมดูเหมือนไม่ค่อยเห็นด้วยอะเหมือนกับแบบไม่ใช่ผมอยากให้ลูกผมสอบแต่มันจะทำได้จริงหรือนะคะ
ขอเรียกอาจารย์เพราะเป็นติวเตอร์ด้วยนะคะ คุณคมพิสิทธิ์ประสาทสวัสดีทั้งสองท่านค่ะสวัส
ดีใจมากเลยค่ะตอนพาดหัวมา แต่ก็รอดูลักษณะของการเคลื่อนไหวของข่าว ครับ

จะให้เราฝันไปก่อนหรือเปล่า
อาจารย์ก่อนเลยค่ะ
อาจารย์เอาอย่างนี้ดีกว่าโยนหินถามทางถูกไหมคะเนี่ย
ก็มีส่วน นะคะ ค่ะ
ต้องยอมรับว่าเราเขียนกฎหมายเนี่ย
เราก็อยากได้การมีส่วนร่วม

อยากใช่ค่ะมาออกรายการวันนี้ก็อยากได้ยิน

เราคิดแบบนี้ถูกหรือไม่ถูกตรงไหน

ทำไมเด็กอนุบาลต้องสอบเข้าคะ
ทำไมอนุบาลเข้าป๑ต้องแย่งกันสอบเข้าคะ
ทำไมอนุบาลต้องติวสอบอนุบาลคะ

ทำไมไม่แข่งกันตอนที่เข้าอุดมศึกษาคะ

ถึงจุดที่เด็กอนุบาลยังติวอะค่ะ
ก็อยากจะบอกว่าตอนที่เราคุยเรื่องนี้
ในกลุ่มคณะอนุอนุกรรมการก่อนนะคะ

ก็มีคนทั้งเห็นด้วยและไม่เห็นด้วย ค่ะ
ก็มีคนพูดถึงประเด็นว่า

หมายถึงสอบใช่ไหมคะ ใช่ใช่ค่ะ
แล้วถ้าไม่ให้เขาสอบเนี่ยจะให้เขาทำยังไง

เด็กได้แค่เป็นร้อยแต่มีเด็กมาสมัครเป็นหมื่น

เพราะว่าประเทศเรายังมีปัญหาเรื่อง
คุณภาพการศึกษา ที่มันไม่กระจายตัว ค่ะ

ที่เราเคยคุยกันนะคะว่าครูไม่พอคำว่าครูไม่พอ
คือขึ้นอยู่กับว่าคุณพูดถึงบริบทไหนใช่ไหมคะ

มันอาจจะไม่ถึงขั้นว่าไม่พอมาก

เรียนแนะนำถูกว่าคุณคมพิสิทธิ์อาจารย์คมพิสิทธิ์ไม่เห็นด้วย

คืออันดับแรกก่อนเนาะว่าถามว่าทำไมถึงอยากให้ลูกสอบ
ถ้ามองสังคมครับหนึ่งพ่อต้องการให้ลูกได้เรียนโรงเรียนที่ดี
เหมือนที่ท่านอาจารย์หมอบอกเนาะ ว่าโรงเรียนคุณภาพยังไม่เท่ากัน ค่ะ

สิแน่นอนคุณภาพตามเงินที่จ่าย
ต้องบอกว่ามันก็จะสอดคล้องแบบนี้
แต่ส่วนส่วนใหญ่ใช่ไหมครับรวมถึงตัวผมเองเนี่ย
ก็ไม่ได้มีเงินจำนวนมากมายมหาศาลขนาดนั้น
ค่าเทอมในยุคปัจจุบันนี้นะฮะต้องบอกเลยว่าเทอมละห้าหมื่น

แล้วถามว่าเฮ้ยต้องจ่ายอย่างนี้ตลอดเหรอ?
อย่างน้อยก็ หก ปีละประถมหนึ่งถึงประถมหกอา

ไม่สอบแล้วรัฐบาลจะเอาเข้ายังไงจะคัดเลือกยังไง

นี่คือจากใจในนามของผู้ปกครองก็คือแบบนี้
ซึ่งถ้าสมมุติตอบสองอย่างนี้ได้ อาจารย์อาจจะกลับมาเห็นก็ได้ว่าเออไม่ต้องสอบแล้ว

คือลูกผมเนี่ยไม่ต้องไปแย่งกับใครแล้วได้ที่เรียนดีด้วย

เงินก็ประหยัด แล้วผมจะไม่อยากได้หรือ อ่า

มันเหมือนไก่กับไข่เนาะคุณจอมขวัญเนาะแบบ
เอาเรียนเรียนไปก่อนเถอะเดี๋ยวเดี๋ยวการศึกษาพัฒนาตามมา
ใครจะเอาลูกไปเสี่ยงมีลูกอยู่ไม่กี่คนใช่ไหมฮะ
คือเหมือนเรากับหัวกับหางคุยกันอย่างนี้หรอคะ
คือเราไปเอาตอนท้ายมาคุยกันว่าตกลงจะสอบหรือเราจะไม่สอบใช่ไหม

จริงอาจารย์กำลังจะตั้งประเด็นว่าถ้าสมมุติจะคุยเรื่องนี้เนี่ย
เอาปัจจัยทุกอย่างที่มันกำหนดสภาพแวดล้อมตอนนี้มาคุยกันก่อน

เอาอย่างนี้นะคะขออภัยนะคะคุณลูกอยู่อนุบาล
สาม อ่า ปีหน้า

คืออย่างนี้เวลาอาจารย์หาโรงเรียนให้ลูกคือ

อ่า โอ้โหมันจะไปหาได้ทุกคนไม่ได้อยู่ใกล้บ้าน ยกตัวอย่างเช่นเราอยู่แถวๆอ่าบางเขนสมมุตินะครับ บางเขนใกล้ที่สุดคือมอเกษตรใช่ไหมครับสาธิตสาธิตเกษตรศาสตร์เนี่ยเราก็เราก็เลือกตรงนี้แล้วก็คงไม่ถ่อไปสามย่านไปจุฬา ค่ะ

ก็แค่แค่ใกล้บ้านมีคุณภาพขอเพียงพอแค่นี้

ซึ่งคำถามคือว่าอัตราในการแข่งขันกัน
ของคนที่จะไปเข้าสาธิตเกษตร

คือถามว่าติวไหมคือเราเราจะให้บริษัทมา
มันจะมีคำพูดหนึ่งที่จะต้องท่องเสมอว่า
ห้ามกดดันลูกทำเมื่อพร้อม

คือการติวมันไม่ใช่ไม่จำเป็นต้องว่าต้องติวในห้องเรียนนะครับ อา

นี่กำลังอาจจะติวกันระหว่างเลือกซื้อของกันอยู่ก็ได้
อย่างนี้ครับ ก็จบ มีเวลาเนอะ
แต่เราไม่ได้มีคุณพ่อและคุณแม่ที่มีเวลาแบบนี้
หรือมีเทคนิคมีวิธีการแบบนี้ใช่ไหมคะอาจาร

ดิฉันก็นึกไม่ออกหรอกค่ะจะไปชวนลูกหลานคุยแบบนี้ค่ะ

แต่ว่าอย่างนี้คงมีในคณะอนุกรรมการแน่แท้
แล้วคุยกันยังไงถึงตกผลึกว่าเราจะไม่สอบเข้าปหนึ่งกันแล้วอะคะ
ก็มันตกผลึกตรงที่เราคิดว่าถึงเวลา
ถ้าเราบอกว่าคือในรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันเนี่ยนะคะ

เพราะว่าทั่วโลกเขาหลายประเทศก็
ก็เน้นเรื่องเด็กเล็กเพราะว่าทุกวันนี้เราต้องการ
ประชากรที่มีคุณภาพ โดยเฉพาะประเทศไทยเราค่ะ ครับ
แล้วศาสตร์ทางวิทยาศาสตร์ทั้งหลายก็บอกว่า
สมองพัฒนาซึ่งเรารู้มานานแล้วนะคะ
ว่าเด็กเรียนรู้ตั้งแต่เกิดหลังเกิด

เรารู้ค่ะแต่ก็รู้กับทำมันคนละเรื่องนะคะคุณจอมขวัญ
โดยเฉพาะประเทศไทย ความรู้เราก็เยอะแล้ว
แต่ว่าพอถึงเรื่องหลักการเราก็คิดว่า
ครั้งนี้ที่เราปฏิรูป และเราถูกมอบมอบหมายการบ้านเรื่องหนึ่ง

เราก็จะมีการร่างกฎหมายพระราชบัญญัติ
ค่ะ ที่เกี่ยวข้องกับเด็กเล็ก ซึ่งคือเด็กปฐมวัยเนี่ย ค่ะ
เราก็คิดว่ามันเป็นโอกาสดีที่จะทำให้หลักการที่น่าจะเหมาะสม

ถ้าเราอยากเห็นวันข้างหน้าอนาคตของประเทศไทย
มีประชากรเอาอย่างนี้ละกันเอาพูดอย่างนี้นะคะ
เรานึกย้อนหลังไปสมัยคุณจอมขวัญเล็ก

นานมากแล้วค่ะ นะคะตัวเองนี่คิดไม่ออกแล้ว ค่ะ
ก็คือว่ายุคนั้นเราก็เห็นเด็กไทยเราเรียนเยอะ

กวดวิชา เรียนกันเข้มเข้มมากมาหลายสิบปี ใช่ใช่ค่ะ
ถามว่าถึงวันนี้ประชากรของเรามีคุณภาพน่าพอใจไหม

รับตรงไปตรงมาไม่เท่าที่คาดหวัง
ถูกค่ะ ทำไมเราเรียนเยอะ แต่ว่าคนของเราก็ยังไม่สามารถนะคะ ค่ะ

จริง ๆ ส่วนหนึ่งก็อาจจะต้องเรียนเยอะบาง

แต่ว่าถ้ามองถึงการพัฒนามนุษย์

ตั้งแต่เล็กๆเห็นว่าเป็นเด็กเล็กไม่รู้เรื่องเนี่ย
แต่ถ้าเขาผู้ซึ่งมีศักยภาพที่หลากหลาย ต่างกัน ครับ
ลูกของอาจารย์ก็มีศักยภาพไม่เหมือนหลานของอาจารย์

มีความพร้อมในแต่ละช่วงวัยของชีวิตเขา ค่ะ

หลายคนที่จริง ๆ โตขึ้นมา
เราเห็นมีคนที่เพื่อนในห้องเรียนเราใช่ไหม

ดิฉันไม่เคยเรียนโดดค่ะอาจารย์พื้นฐานตลาด
ซึ่งพวกนี้ก็คือพวกที่มีศักยภาพสมองบางส่วน

พอถึงเวลาที่ความคิดชั้นสูงของเขา

บางคนมีศักยภาพทางด้านการเคลื่อนไหว
กีฬาดนตรี หรืออะไรอีกหลายอย่าง

เหล่านั้นซ่อนอยู่ในตัวเด็ก

ที่ความสามารถทางกล้ามเนื้อการใช้ภาษา
การแสดงความคิดเห็นจะแสดงให้คนอื่นเห็นได้

แล้วเวลาที่ผ่านไปสิ่งเหล่านี้มันก็ฝ่อไป

คือช่วงที่จะฟูมฟักสิ่งเหล่านี้
ที่อาจจะซ่อนอยู่ยังไม่ออกมาให้เห็นสักที
คือช่วงตั้งแต่แรกเกิดจนกระทั่งถึงก่อนเข้าป๑

อยู่ที่ประมาณนี้ประมาณแรกเกิดถึงประมาณห้าหกขวบ

ไม่ใช่บอกให้เด็กต้องจำต้องท่อง
อ่านแล้วต้องตอบแบบนี้นะลูกไม่ใช่
จริงอันนี้มันตกผลึกมานานแล้วถูกไหมคะ
เป็นศาสตร์ที่เรารู้มานานมากแล้ว
อาจารย์เอาอย่างนี้ค่ะถ้าแบบเป็นรูปธรรมเลย

คือเคาะโดยที่จะเขียนในพรบเลยไหมคะ

จะไม่มีการสอบคัดเลือกเข้าประถมศึกษาปีที่หนึ่ง
ทั่วประเทศทุกระบบทุกสังกัดอย่างนี้ป่ะคะ?

คำว่าไม่สอบเข้าเจตนารมณ์ของเรา
ก็คือไม่ให้สอบที่ตัวเด็ก

แต่ไม่ได้แปลว่าไม่ให้มีวิธีการคัดเลือก
เพราะในระหว่างที่เรายังปฏิรูปการศึกษา

การกระจายคุณภาพการศึกษาเรายังไม่สำเร็จนะคะ

ผู้ปกครองเขาว่าเรามีโรงเรียนทาง

เพราะฉะนั้นก็เราเป็นประเทศเสรีนะคะ
เขาก็ต้องมีสิทธิ์นะคะโรงเรียนก็ต้องมีวิธีการคัดเลือก
ซึ่งตรงนี้เดี๋ยวให้คุณพ่อค่ะ

สมมุติคนที่เป็นพ่อแล้วบวกรู้เรื่องการศึกษา

คือถ้ากำลังเขียนพรบอยู่ใช่ไหมคะ ถ้ามาทางนี้นะครับแต่ต้องตอบเหล่านี้ให้ได้เดี๋ยวตั้งคำถามให้หน่อยพักสักครู่ค่ะคุณผู้ชม ครับ
มาค่ะคุณผู้ชมคุณพ่อตั้งคำถามเลยค่ะ
เกี่ยวกับพรบนี้เนาะ คืออย่างนี้อย่างนี้ครับคุณหมอครับ ถ้า ใช่ ค่ะ

ถ้าบอกว่าไม่สอบ แล้วผมกำลังพยายามนึกอยู่เนาะพยายามนึกแทนแทนหลายๆคนว่า
เฮ้ยถ้าไม่สอบแล้วจะทำอะไรล่ะ ใช้เส้นเหรอไม่มีเส้น อา

แป๊ะเจี๊ยะ ก็ไม่ได้มีเงินมากขนาดนั้น เพราะมันต้องเอาเงินมามาสกอร์กันเลยเนาะ อ่า อืม อ่า
อันที่สามจับฉลากเหรอ
หรืออันสุดท้ายจับบ้านใกล้ใครใกล้ก็อยู่

มันอาจจะมีการมันแก้ปัญหานี้แล้วจะมีปัญหาใหม่เกิดขึ้นหรือเปล่า
สมมุตินะสมมุติเรื่องทะเบียนบ้านเนี่ยมันใช้เทคนิคซอกแทรกได้อยู่แล้วถูกไหม
ใช่ถูกต้องครับ อ่า
คือเอางี้ค่ะมีวิธีอะไรก็ทำกันหมดแล้วล่ะค่ะ ใช่ไหม ครับ

ส่วนใหญ่แล้วที่มีปัญหาเนี่ย
จริงแล้วการเข้าป๑เนี่ยมันรุนแรงมากกว่าการเหมือนกับข้ามจากชั้นหนึ่งไปชั้นหนึ่ง

ที่รุนแรงแข่งขันก็รุนแรงที่สุดหรือมหนึ่ง
จริง ๆ ตอนนี้นะครับในเมืองใหญ่ ๆ ต้องบอกเลยว่าการแข่งขันรุนแรงเนี่ย
มันรุนแรงขึ้นเรื่อยๆทุกระดับ ทุกระดับแต่ ทุกระดับ
แต่ว่าระดับอื่นเขามีความพร้อมไงฮะ
เขาก็เลยแข่งขันกันเต็มที่จะยังไงก็ได้
มันน่าน้อยเนื้อต่ำใจตรงที่เด็กทุกคน

ทั้งเรื่องเงินหรือแม้กระทั่งคุณพ่อคุณแม่
ติวให้อย่างที่คุณพ่อทำใช่ไหมคะ

ว่าแบบถ้าจะไม่สอบน่าจะ

คือมีครับ คือ ยังมียังต้องมีการสอบ อ่ายังต้องมีการสอบแต่การสอบต้องเปลี่ยนรูปแบบ ไม่ให้ความหวัง เลย ยังต้องมีการ
ทุกทีการสอบอาจจะเน้นสาระ ใช่ไหมครับ ค่ะ
ยกอย่างเช่นยกอย่างเช่นนะฮะ
ใครจดสิทธิบัตรหลอดไฟเป็นคนแรก
มันเป็นความรู้มันเป็นสาระจะถามทำไม
ทำไมไม่ถามให้ไม่สอบไม่สอบให้ตรงกับวัยเขา

ถ้าหนูเจอเพื่อนทิ้งขยะไม่ลงถัง
หนูจะทำยังไงคะ อะไรอย่างนี้ครับ

มันดูไม่ฉลาดเลยค่ะคุณพ่อคำถามแบบนี้

ภาพลูกเราเลยนะคะถามแบบนี้
แต่มันคือการแก้ปัญหานะครับ แล้วก็ถามต่อไปว่าเฮ้ย

ลูกแทบไม่ได้คิดเลยอะค่ะ
นี่ไม่ใช่ตีติวลูกมาเลยนะคะคุณพ่อ
มันคือการแก้ปัญหาซึ่งเด็กพวกนี้ผมว่ามันเป็นในวัยนะครับ

เด็กเนี่ยผมว่าเป็นช่วงที่ปลูกฝังจิตสำนึก

ทักษะชีวิตทักษะสังคมใช่ไหม

ซึ่งมันจะมาแนวไหนคะอาจารย์
ขอขอเป็นหัวข้อให้ให้ทางนี้วิภาควิจารณ์นิดนึงค่ะว่า
เราได้คิดกรอบคร่าวไว้ไหมคะ
ถ้าไม่สอบแบบไหนที่แต่ละโรงเรียนสามารถเลือกใช้ได้บ้างคะ

ว่าก็มีกรรมการที่วันหลังจะเป็นกรรมการเรื่องพัฒนาเด็กปฐมวัยเนี่ย

เราเปิดให้เขาหาเกณฑ์ที่เหมาะสม

เพราะเราคิดว่าเรายังต้องการข้อมูลเข้ามา

หมายถึงบางโรงเรียนเขาอาจจะสอบพ่อแม่ก็ได้
คือกำลังคิดว่าวิธีการที่เราเปลี่ยนอันนี้นะคะ
สุดท้ายจริงเด็กไม่ได้เดือดร้อน
สมมุติเราคิดว่าเด็กจะเดือดร้อนน้อยลง

เขาเสียโอกาสในการที่จะเอาเวลาไปทำอย่างอื่น

เด็กได้ประโยชน์ในความเห็นพวกเรานะคะ

แต่สุดท้ายถ้าเขามาสอบพ่อแม่แทน

เป็นตัวอย่างค่ะว่าคุณพ่ออาจจะลองให้ความเห็นว่า
ถ้าเขาเปลี่ยนเป็นสอบพ่อแม่แทน

อาจจะไม่มีศักยภาพตามพ่อแม่ก็เป็นไปได้
มันไม่ใช่สามารถเทียบมาเป็นบรรยัติตรยางได้ว่า

โอเค ห้องเรียนน่าจะมีความหลากหลายแหละ

แล้วเจอเด็กหลากหลายวาเลตี้มากเนี่ย อา

เด็กบางคนแบบนับหนึ่งถึงสิบได้แล้ว
บางคนไม่เอาเลยไม่ท่องจะเล่นอย่างเดียว
แต่ทีนี้เรียนขอลองถามแย้งดู
แต่ว่าไม่ต้องไปคิดแทนเขาไหมคะ

ระบบการศึกษาเขาไปจัดการกันเองได้ไหมล่ะคุณพ่อ

ผมก็เข้าใจหัวหัวอกครูเลยแหละว่า
ถ้าเราเจอแบบเด็กหลากหลายเนี่ยมาสอนเนี่ย
มันมันจัดการเรียนการสอนยากมาก

สอนยากไปเด็กอ่อนไม่ฟัง
สอนง่ายไปเด็กตรงนี้ที่ควรจะได้

สุดท้ายเละเละเละกับเละ เออ แต่อย่า โอ้ยอันนี้ นี่เรื่อง

คนนี้เก่งระดับนี้อยู่ตรงนี้คนเก่ง

ใช่ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาตรงไหนก็มาคุยก่อนดี

คือจริงว่าเราสอน
คือตัวเองก็เป็นครูนะคะเป็นสอนนักศึกษาแพทย์

ถ้ามีเด็กหลากหลายมากสอนยาก
แต่เหตุผลที่ปัญหาบ้านเรา

ก็คือคลาสมันไม่เหมาะสม

ไม่เหมาะสม ถ้าเขามีนักเรียนไม่เยอะเกินไป ครับ

บางแห่งที่เขามีคุณภาพ

ใช่ไหมคะ แล้วเขาจะสามารถ

หรือแต่ละคนได้ค่อนข้างดี

แต่เขาแยกแยะสิ่งที่สังเกต

และสิ่งที่เขาป้อนให้เด็กแตกต่างกัน

ในความเป็นจริงคือเด็กไม่เหมือนกันจริงค่ะ
ซึ่งเดี๋ยวถ้าสมมุติเป็นอย่างนี้นี่

คือการจัดการศึกษาของโรงเรียนถูกไหมคะ

ต่อให้เป็นโรงเรียนรัฐสังกัดใดก็แล้วแต่
หรือว่าเป็นเอกชนจะมีปัญหาเหมือนกันไหมคุณพ่อ?
คือแบบแล้วผมจะไปหาที่ไหนครับห้อง
ข้างบ้านแบบฉลาดแล้วอะไรอย่างนี้
มันทำได้จริงไหมอย่างที่อาจารย์บอก
จะพูดอันนี้ก็ต้องหายใจกันยาวๆเลยนะฮะ
คือทางแก้เนี่ยก็ยังยังไม่เห็นภาพอย่างชัดเจนนะครับอาจารย์เนาะ ก็ ค่ะ

แต่ของจริงเรายังทำกันไม่ได้นี่ใช่ไหมที่คุณพ่อจะบอก

เราไม่ได้แก้ปัญหาปฏิรูปด้วยการเรื่องเลิกสอบอย่างเดียว
เราทำเรื่องอื่น ๆด้วยนะคะ
หัวใจอันหนึ่งที่ เราอยาก ผลักดันให้มันสำเร็จนะคะนี่ถอนหายใจแล้ว

เราอยากให้โรงเรียนมีอิสระมากขึ้น

วันหลังเขาเหมือนเหมือนมหาวิทยาลัยค่ะ
ที่ตอนนี้เป็นมหาวิทยาลัยในกำกับของรัฐ

แล้วการมีส่วนร่วมจากภาคอื่นเข้ามา
มีส่วนในการบริหารจัดการมากขึ้น
อันนี้คือสิ่งหนึ่งที่เราพยายามผลักดันให้สำเร็จด้วย
เพราะถ้ามันสำเร็จโรงเรียนก็ต้องปรับตัว
ซึ่งนี่จะเรื่องใหญ่มันกระเพื่อมหมดเลยถูกไหมคะ

มันจะไปถึงเรื่องการประเมินคนสอนการประเมินโรงเรียน
ทรัพยากรงบประมาณเลี้ยงตัวเองได้ยังไง

เดี๋ยวก่อนถ้าสมมุติสมมุติว่าถ้าไม่สอบ
คุณพ่อคิดว่าแค่ไหนที่รับได้ว่าโอเคไม่สอบเด็กไม่กดดัน
ต้องต้องคิดถึงว่าคุณพ่อคุณแม่ที่ไม่ได้มีเวลามีเทคนิคการสอนอย่างคุณพ่อนะคะ

แบบไหนที่รับได้ในกรณีไม่สอบ ไม่สอบ

สอบคือคือผมมองว่าคือการการคัดเลือกอย่างหนึ่งแล้วกันเนาะ
เรียกว่าการคัดเลือกแล้วกัน การคัดเลือก

ก็คัดเลือกเขาเรียกว่าพัฒนาการตามวัย

คือสอบแหละแต่ว่าเลือกคำถาม
เลือกวิธีการ
ไม่ใช่ไม่ใช่สาระ
ถูกต้องถูกต้องค่ะถูกต้อง อย่างเช่น

ไม่ต้องถามอย่างนั้นถามเพื่ออะไรเดี๋ยวเดี๋ยวก็ได้เรียนใช่ไหมครับ

แต่อย่าสอบอย่างที่เคยสอบกันมา ใช่

เข้าโรงเรียนสักโรงเรียนหนึ่งแล้วไม่ต้องให้เขาจำวิชาการ
เขาควรจะรู้อะไรบ้างคะ

หนูเจอคนแปลกหน้ามาชวนกลับบ้าน

ก็อาจจะมีปลายเปิดอีกอันหนึ่งนะครับเพื่อการจัดระดับห้องเรียน
อาจจะมีอีกกลุ่มหนึ่งที่เขาเป็นอัจฉริยะจริงๆ ซึ่งอาจจะมีน้อยนะฮะ
ทุกวันนี้มีแต่ห้องอยากเป็นอัจฉริยะ

เปิดมาเพื่ออะไรก็ไม่รู้นะครับ ดูดเงินผู้ปกครองก็บอกอันนี้ไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่า ไปไม่ทันเลย ร้ายจริงๆ
แต่มันควรจะมีการคัดเลือกอย่างนี้ด้วยสำหรับเด็กที่เขามีอัจฉริยภาพด้านนี้จริง
คือเด็กมันมีหลากหลายนะครับอย่างที่คุณหมอท่านพูดไว้

ซึ่งเอาจริงแล้วเราคาดหวังว่าเด็กอนุบาล๓
หรือบางที่ยังเป็นอนุบาลสองอยู่ไหมคะถ้าจะเข้าปหนึ่งใช่ไหมคะ
คือเด็กอนุบาลเนี่ยแหละจะเข้าสู่ป๑เขาควรจะมีทักษะ
คุณจะรู้หรือเพื่ออะไรคะเพื่อที่จะคัดกรองเขาว่าเขาจะไปต่อได้หรือเปล่า

จริง ๆ เราไม่มีเกณฑ์ว่าเขาควรต้องรู้แค่ไหน ใน ค่ะ

คือศาสตร์ที่เป็นมาตรฐานเรื่องการพัฒนาเด็กเนี่ย
ก็คือเขาแค่มีความพร้อมพื้นฐานง่าย ๆ อย่างที่คุณพ่อพูด

ไม่มีพฤติกรรมที่เป็นปัญหารุนแรง
กระทั่งจะเกิดผลกระทบต่อคนอื่น
ก็คืออยู่ร่วมกับคนอื่นได้นะคะ
คือเอาพื้นฐานง่ายๆ ที่เราเรียกเบเบเนี่ยนะคะ
แค่นี้เพราะว่าหลักการที่สำคัญ
คือเราอยากจะมีหน้าที่คือโรงเรียนครูหรือรัฐ
มีหน้าที่ต้องช่วยหล่อหลอมฟูมฟัก
ให้ความพร้อมเหล่านี้ค่อยพัฒนา
และศักยภาพที่ซ่อนอยู่ค่อยพัฒนา

คิดว่าเป็นไปได้ไหมเอาแค่นี้เราคุยกันแค่นี้

อะ อะงั้นจบรายการไปเลยไหมคะคุณพ่อ

คือถ้าเรานึกถึงเด็กในหัวเมืองนะคะ
ในส่วนเมืองของแต่ละจังหวัดเรายังพอนึกออกว่าเราจะถกเถียงกันเรื่องอะไร
แต่ถ้าเรานึกถึงเด็กซึ่งอยู่ห่างไกลออกไป
แม้กระทั่งห้องเรียนเดียวกันอาจจะต้องมีเด็กหลายวัยมาเรียนรวมกัน
คุณครูอาจจะสอนทุกวิชาเลยคนเดียว

คำถามคือที่เราคุยกันอยู่นี่มันไม่ครอบคลุมออกไปขนาดนั้นนะคะ
นี่แค่หัวเมืองด้วยซ้ำไปที่เราคุยปัญหานี้กันอยู่สักครู่ค่ะ
กลับมาที่เริ่มที่อาจารย์คมพิสิทธิ์ก่อนค่ะ
อาจารย์ที่เราคุยกันอยู่เนี่ยคือเฉพาะคนเมือง
และคนที่อยู่ในตัวเมืองของแต่ละจังหวัด

คือบริบทเป็นแบบนี้ต้องเอาของจริงมาพูด
คือถ้าสมมุติเราไปอยู่ในอำเภอ

ลำพังจะมีครูสอนหรือเปล่าด้วยใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ

พวกคนในวงการศึกษาคุณพ่อคุณแม่ของลูกที่เขาอยู่อนุบาลตอนนี้เขาคุยยังไงคะ คือมันจะมีอยู่สองกลุ่มเนาะกลุ่มพ่อแม่ กลุ่ม พ่อแม่วางแผนอนาคตลูก บางคนลูกอยู่ในท้องจินตนาการไปถึงจบปริญญาเอกแล้ว ทำไมคุณพ่อดูอัดอั้นเหลือเกิน อ่า
กับบางคนไม่สนใจอนาคตลูกอะไรเลย ก็มีมีอยู่สองกลุ่มอื ม
คือจะหาค่านมได้หรือเปล่ายังไม่รู้เลยบางบ้าน

ก็คือไม่ได้วางแผนอะไรเกี่ยวกับลูกเลยปล่อยทุกอย่างอิสระ
คราวนี้เนี่ยถ้าไม่สอบของผมนะให้เขาคิดถ้าไม่สอบ
พ่อแม่เหล่านี้พ่อแม่อีกกลุ่มกลุ่มนี้ครับ
เขาจะไม่ตระหนักหรือเปล่าว่า เขาจะต้อง วางแผนกับลูกของเขายังไง อ๋อ

ใช่ครับลูกนำซ้ำบางคนเขาอาจจะไม่เลี้ยงเลี้ยงลูกด้วยตัวเองนะฮะ
ฝากตายายเลี้ยง ยายก็ไม่มีเวลามา มาทำอะไรกับลูกเลย
ลูกของคุณเนี่ยผ่านหรือยังเนี่ยการที่มาเป็นอนุบาลเนี่ย
แล้วมันจะยาวต่อเนื่องไปเรื่อยหรือเปล่า
นี่คือสิ่งที่อยากจะถามคุณหมอด้วยนะฮะ
เราต้องถึงครอบครัวแบบซึ่งก็ซึ่งเขาก็ย่อมจะต้องมีส่วนในการแสดงความเห็นนะ
แต่เราไม่รู้ว่าเสียงเขามาถึงคณะกรรมการหรือเปล่านะคะ
เรากะครอบคลุมคนคนทุกความ
ต้องยอมรับเรากะครอบคลุมคนทุกความเหลื่อมล้ำไหมคะ
คุณจอมขวัญพูดดีค่ะเรื่องความเหลื่อมล้ำ
เป็นหัวใจสำคัญของการ ปฏิรูปอืม

ถ้าเราไปดูตัวเลขที่อาจารย์เขาประมาณการกัน
น่าจะเกี่ยวข้องกับเด็กไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ของเด็กทั้งหมด
นะคะหมายถึงเด็กที่เข้าโรงเรียนดัง ๆ โรงเรียนที่แข่งกันเยอะๆ
เด็กอีกประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ไม่ได้เกี่ยวข้องด้วยเลย
แต่ตอนก่อนจะสอบเนี่ยอาจจะอาจจะ ยี่สิบ
สิบเปอร์เซ็นต์นะคะ เพราะเขาต้องติวกันใช่ไหมต้องเตรียม
แต่ว่าคนที่เข้าไม่ได้เขาก็ไปมีชีวิตไปเข้าโรงเรียนที่อื่น

ถูกต้องเขาก็มีช่องทางพัฒนาของเขาไป
ซึ่งอันนี้จะบอกว่าประเด็นนี้เป็นความสนใจของผู้ปกครอง
ที่ตั้งใจมุ่งมั่นใส่ใจการเรียนรู้ของลูกอย่างมาก
แล้วก็อาจจะมีการศึกษาหน่อยนะคะมีความรู้หน่อย
ที่เข้ามาแลกเปลี่ยน
อยากรู้เรื่องนี้อยากบอกว่าเธอจะมีทางเลือกอะไรให้ฉัน

เพราะเธอมาปิดทางนี้ให้ฉันแล้วชีวิตข้างหน้าคืออะไร
อนาคตของลูกเราที่เรามองไว้คืออะไร
แต่ว่าเด็กอีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ซึ่งเขายังมีปัญหาอื่น

ขอให้แค่มีอาหารกลางวันทานทุกวัน
มีโอกาสได้ไปเรียนแล้วมีครูสอนเพียงพอก็พอแล้ว
ซึ่งอันนั้นคือสิ่งที่เราให้ความสำคัญและอยากพัฒนาด้วย
มันก็อยู่ในพรบของเรานะคะในกฎหมายของเรา
เพียงแต่ว่าสื่อมวลชนหรือผู้ปกครองหลายคนไม่ได้สนใจ

ทีนี้ในส่วนของเด็กประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคือเด็กที่แย่งกัน
คือมันเป็นธรรมเนียมคือแย่งกันเข้าโรงเรียนดังโรงเรียนใหญ่

ถ้าสมมุติจะเลี่ยงปัญหาไม่เข้าไม่เข้าสาธิตเกษตรได้ไหมคะ

ถามว่าได้ไหมมันก็จะย้อนกลับมาเหมือนคำถามแรกเลย

ก็อย่างที่บอกหนึ่งคุณภาพการศึกษาโรงเรียนนั้นมันดี

แค่นี้เอง แต่ว่าถ้ามีเงิน สมมติถ้ามีเงินมากนะครับ ใกล้บ้านด้วยใกล้บ้านด้วย
บอกเลยไม่ต้องสอบหรอกไม่ต้องกดดันลูกจ่ายเข้าไปเลย
เดี๋ยวนี้ค่าเทอมเด็กอนุบาล
เด็กปฐมแพงกว่าเรียนอุดมศึกษาอีกนะคะ

ซึ่งทำไมเราเดี๋ยวค่อยคุยกันเรื่องวันอื่นแล้วกันนะคุณหมอ
เอาอย่างนี้ท้ายรายการค่ะอาจารย์
อาจารย์ลองแจกแจงหน่อยว่าถ้าสมมุติเป้านะคะ
ถ้าสมมุติเป้าเป็นอย่างที่คณะกรรมการคุยกัน

ต้องแก้อะไรหรือเตรียมอะไรก่อนไปถึงเป้าบ้างคะ
ถ้าจะเป็นอย่างนั้นจริงนะครับในความเห็นผมคือ
หนึ่งพัฒนาโรงเรียนให้เท่ากันก่อนได้ไหม
ยากแล้วจบแล้วคุณพ่อ โอเคค่ะ
เท่ากัน นะครับสอง อ่าเขาเรียกว่าเขา

ขออนุญาตทวนอีกรอบนะครับ
หนึ่ง ขอให้มีคุณภาพเท่ากัน หนึ่งโรงเรียน ค่ะ

แค่ว่าเรายังทำไม่ได้ถึงตามเป้าเท่านั้นเองใช่ไหมคะ

คือถามว่าถ้าเกิดเราไปเรียนส่วนอื่นนะสมมุติว่า

แต่สังคมมันไม่ดีอะคุณจอมขวัญทำไงอะ

อนุบาลเนี่ยมันไม่มีเรื่องที่ไม่เลวร้าย

เขาเข้าถึงสื่อ เข้าถึงสื่อบางทีอาจ
เด็กอาจจะมีพฤติกรรมก้าวร้าวตั้งแต่เด็กอะไรอย่างนี้

แล้วเราจะทำยังไงอะถ้าเกิดลูกเราอยู่สังคมอย่างนั้น มันมันมัน

ค่ะ ปิดท้ายค่ะ
คือเอาอย่างนี้ค่ะเอาในระยะใกล้ก่อนนะคะ
เรียนถามถึงว่าภายในห้าปีการศึกษานี้

แต่จะเป็นอย่างไรอันนี้ยาว
ค่ะ ก็ขึ้นอยู่กับทุกท่านให้ข้อมูล
ค่ะ คำถามคือว่า
โดยเป้าหมายมีแค่การสอบเข้าป๑
หรือกำลังจะพูดต่อเนื่องไปถึงระดับชั้นอื่นด้วยไหมคะ
อันนี้ยังไม่มีการพูดกันชัดเจน
คิดว่าคงค่อยเป็นค่อยไป
ซึ่งจะมีระยะปรับตัวไหมคะเช่นสมมุติกฎหมายผ่านปีนี้
สมมุตินะคะคือระยะปรับตัวเช่น
อีกสองปีการศึกษาอีกสามปีการศึกษาจะเริ่มแล้วนะ

เรามองว่าเราจะเห็นผลจากการเปลี่ยนแปลงอะไร

เดี๋ยวลูกสาวได้ลูกได้สอบลูกสาวหรือลูกชาย

ซึ่งมันมันยุติธรรมเหมาะสมกับทุกๆคนนะครับ
แต่การสอบนั้นจะต้องอยู่บนพื้นฐานที่ว่าไม่กดดันเด็ก
ถ้าเด็กสอบไม่ได้ไม่ใช่ว่าเด็กแพ้
แค่เด็กยังไม่เหมาะสมที่จะผ่านกระบวนการคัดเลือกแบบนี้เท่านั้นเอง
ซึ่งไม่ได้หมายความว่าเขาจะต้องประสบความล้มเหลวในชีวิต
วันหนึ่งเขาก็ต้องประสบความสำเร็จได้อยู่ดีในวิถีทางทางใดทางหนึ่งที่เขาถนัด

ใช่อย่าตีตราเด็ก แล้วอย่า แล้วอย่าไปเค้นว่าลูกเขาทำได้ ลูกเราต้องทำได้ไม่จำเป็นอย่า ตีตราเด็ก

ไม่อยากให้สอบแค่ขอวิธีที่เหมาะสมเท่านั้น
รอดูกันต่อคุณพ่อยังไงลูกได้สอบ

อยากกลับไปเป็นเด็กอนุบาลช่วงนั้นเหลือเกินไม่ต้องสอบนะคะ
วันนี้ขอบคุณคุณหมอค่ะแล้วก็ขอบคุณคุณพ่อด้วยนะคะ
คุณผู้ชมตามกันต่อนะคะเรื่องการศึกษาพูดเมื่อไหร่
ก็เหนื่อยค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ
โปรดติดตามตอนต่อไป